บางคนก็เรียกร้านชื่อเชลลืมชิมบ้าง ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อบิ๊กสุบ้าง
ตกลงร้านของเฮียชื่ออะไรกันแน่ครับ
เป็นนายกนะฮะตอนนั้นก็นั่งทานอยู่ฮะ ครับ

ที่คนจดจำมากที่สุดก็คือบิ๊กสุนี่แหละ
ท่านมาทานบ่อย แน่นอนว่าร้านที่อยู่ได้ยาวนานขนาดนี้ต้องมีของดีของเด็ด จุดเด่นของที่ร้านคืออะไรครับ ครับครับ เออมีของเรามีปลาหมึกอาร์เจนตินาครับ ครับปลาหมึกมาจากอาร์เจนตินาเลย
มันจะต่างกับของเกาหลีของญี่ปุ่น มันจะเนื้อจะหนากว่าตัว ครับ
กว่า กรอบ อ่า ก็คือปลาหมึกกรอบที่เรามาทำ เย็นตาโฟเนี่ย

จุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ของเราอยู่ที่ไหน
เจ้าเจ้าใสๆแบบนี้เร่งเข้ามาเลยค่ะ รายการก๋วยเตี๋ยวหนึ่งเดียวในประเทศไทยเล่าเส้นเป็นเรื่อง พร้อมเสิร์ฟ
เมนูเส้นชามร้อนกันแล้วซึ่งวันนี้เล่าเส้นเป็นเรื่อง
ปักหมุดไปอิ่มอร่อยกับเมนูเส้น
ที่ราชวัฒน์หนึ่งในเก้าย่านเก่าใจกลางกรุง พบกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นยาจีนเจ้าเก่า หกสิบ ปี ที่อร่อยเด็ดแต่เชลเด

มกับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อบิ๊กสุต่อด้วยเย็นตะโฟ

และปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เส้นนุ่ม

จากร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ตลาดราชวัฒน์
แม้อายุสามร้านเนี่ยรวมแล้วก็

เอาเป็นว่าเรื่องความเก่าการันตีด้วยตัวเลข
ส่วนเรื่องความอร่อยต้องยกหน้าที่ให้กับคนนี้เลยค่ะ
ไปพบกับเขาเลย

พบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง

เรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทย
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับผม
วันนี้นะครับเล่าเส้นเป็นเรื่องของเราเดินทางมาในย่านราชวัฒน์นะครับ
ย่านชุมชนเก่าแก่ของกรุงเทพหานครนะครับ
แถวนี้นะครับเรียกได้ว่าติดหนึ่งในเก้าของย่านเมืองเก่าของกรุงเทพมหานคร
ที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์แล้วก็ของทานอร่อยมากมายนะครับ

เราจะไปที่ร้านแรกครับร้านนี้เปิดมายาวนานกว่าหกสิบปีแล้วครับผม
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ไม่มีชื่อแต่มีฉายามากมายนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นร้านเชลลืมชิมหรือว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อบิ๊กสุนะครับผม
แต่แน่นอนเล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งทีเราจะไม่ลืมไปชิม
ตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
กรุงเทพมหานครคือแหล่งรวมสีสันและวัฒนธรรมการกินไว้อย่างเพียบพร้อม
ชนิดที่เรียกว่าทุกมุมทุกตรอกซอกซอยก็มีร้านอาหารอร่อยให้ได้เลือกซื้อเลือกรับประทานมากมายเลยล่ะค่ะ
โดยเฉพาะย่านเก่าที่ยังคงมีกลิ่นอายจากตึกรางบ้านช่อง วิถีชีวิตอาหารการกิน
และเรื่องราวในวันวานให้คนรุ่นใหม่อย่างเราเนี่ยไปแล้วเสมือนต้องมนต์ให้หลงเสน่ห์อีกครั้ง
เพราะเสน่ห์เหล่านี้จึงทำให้อนุสารอสทได้รวบรวมเก้าย่านเก่าที่เต็มไปด้วยอาหารและของกินอร่อยๆไว้ในคู่มือ
แหล่งอร่อยกลางกรุง อย่างเช่นตลาดนางเลิ้ง บางลำพู สามแพร่ง เยาวราช ตลาดพลู ท่าดินแดง วงเวียนเล็ก ถนนจันทร์ บางรักสีลม และเทเวศสี่ย่านราชวัตรนั่นเองค่ะ
สำหรับเรื่องราวของถนนราชวัตรในอดีตนะคะ เป็นถนนที่สร้างขึ้น พร้อมกับการสร้างพระราชวังสวนดุสิตค่ะ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า
ถานีรถไฟสามเสนยาวไปจนถึงแม่น้ำเจ้าพระยา ต่อมาภายหลังได้มีการเปลี่ยนชื่อถนนราชวัตรช่วงแม่น้ำเจ้าพระยา ถึงถนนประทัดทอง หรือถนนพระรามที่ หก
มาเป็นถนนนครชัยศรีดังเช่นปัจจุบันค่ะ
และตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีของถนนเส้นนี้นะคะ

สภาพแวดล้อมและวิถีชีวิตของคนในชุมชน
แต่เสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้ราชวัฒน์
ยังถูกพูดถึงในทุกยุคก็คือ

โดยเฉพาะอาหารสตรีทฟู้ดร้านเก่าแก่
ส่งต่อความอร่อยกันมาหลายต่อหลายรุ่น
เช่นเมนูก๋วยเตี๋ยวชามแรกที่เราจะได้ทานกันวันนี้
เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าเก่าแก่หกสิบปี
มีสตอรี่น่าสนใจให้เราได้ไปค้นหาด้วยล่ะค่ะ
สวัสดีครับเฮียหงานะครับผม
จากร้านที่มีหลายชื่อเหลือเกิน
บางคนก็เรียกร้านชื่อเชลลืมชิมบ้าง

ตกลงร้านของเฮียชื่ออะไรกันแน่ครับ
ก็ทุกวันนี้ก็ใช้ชื่อบิ๊กสุนะฮะ
ตั้งแต่ในสูตร เป็นนายกนะฮะ
ตอนนั้นนักข่าวก็ติดตามท่านมานั่งทานอยู่ประจำอะ

แล้วก็ เพื่อนพ้องรุ่นเดียวกันก็นั่งทานอยู่ฮะ ครับ
แล้วก็ยกขึ้นลุกขึ้นเคารพท่าน
แล้วก็พูดแซวในธรรมนองว่า
เจ้าของร้านมาแล้วนัก ข่าวเลยเขียน ไป อ๋อ คือ

ก็แล้วแต่คนจะตั้งครับ ครับผม
บางแห่งบางคนก็ตั้งว่าร้านติดดินบ้าง
บางคนก็ตั้งว่าเชลไม่ได้มาชิมลืมชิมมั่ง ครับผม
แต่ว่าที่คนจดจำมากที่สุดก็คือบิ๊กสุ

ก็ท่านเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วนะฮะ

ต้องนานแล้วก่อนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีอีก
ครับเขาเป็นคนที่อยู่แถวราชวัฒน์นะนองสองเนี่ยฮะ

แล้วทำงานอยู่ที่ปตอเนี่ยใกล้ ถนนสำเสนเนี่ย อืม
ซึ่งระแวกนี้ใกล้กับที่ร้าน
ก็คือสนิทสนมกันมานานแล้ว

เปิดมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ผมนะฮะ
ผมก็อายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็
ก็เป็นระยะเวลาก็ประมาณหกเจ็ดสิบปีนะฮะ

ท่านบิ๊กสุเนี่ยท่านชอบมาทานเมนูอะไรที่ร้าน
ท่านจะชอบทานทานเอ็นนะฮะ

เอ็นแล้วก็ทำสามชั้นพื้นท้อง

ส่วนตัวท่านนะชอบทานตับมั่ง

ก็ทานหลายอย่างเรียกว่าทานครบทุกเมนูแล้วละกัน
ขอบกระด้งใช่

แท้คำว่าบิ๊กสุก็ไม่ได้มาจากชื่อเจ้าของร้านหรือเจ้าของสูตร
แต่มาจากพลเอกสุจินดาคราประยูน
ลูกค้าประจำที่มาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนี้บ่อย
ชนิดที่เรียกว่าสื่อมวลชนหลายหัว
ถึงกับแซวว่าท่านนี่แหละคือเจ้าของร้าน
แหมก็คนมันรักรสชาติก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
ก็ต้องมาบ่อยเป็นธรรมดาใช่ไหมล่ะคะ
แต่อะไรที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นที่สุดของทางร้านเรา
คือจุดเด่นที่นี่ไงส่วนมากจะมาขายไส้อ่อนครับ

ที่ว่าเวลาทานเข้าปากแล้วทานน้ำแข็งนะฮะ

ทานเข้าปากแล้วทานน้ำแข็งตามจะไม่ติดเพดานปาก ครับ

มีหม้อต้มน้ำซุปต้มเนื้อสำหรับจะขายเพื่องี้นะฮะ ครับผม
อันนั้นต้มน้ำซุปแล้วก็ต้มเนื้อเนื้อที่เอาไปต้มนั้นคือเนื้อส่วนไหนครับ
มีเนื้อสามชั้นส่วนพื้นท้องจะมีจะมีเอ็นจะมีไอ้พวกเครื่องในเนี่ยซึ่งผมเอาขึ้นมาแล้วจะมีลิ้น ที่ผมต้มอยู่ในนี้หมดเลย ครับ

เพื่อให้กลิ่นกลมเกินไปด้วยเครื่องเทศ

ผมนี่ใส่ธรรมดานะฮะคืออบเชยโป๊ยกั๊กแล้วก็มีผงพะโล้ แล้วก็จะมีส่วนต่างคือมีกระเทียมน้ำตาลปี๊บ แค่นั้นนะง่ายๆ อืม อ่า
อย่างนี้ต้องต้มนานแค่ไหนเนื้อถึงจะเปิดแล้วทานได้

ชั่วโมงก็ทำได้นะครับอันนี้อันนี้คืออะไร
ในส่วนของเนื้อเรามีส่วนอะไรบ้างมีสามชั้นพื้นท้อง
ส่วนมากผมจะขายสามชั้นพื้นท้องมากจะมีลิ้นมีขอบกระด้งมีเอ็นแล้วก็มีไส้
ไส้นี่แหละที่บอกว่าเป็นจุดเด่นของร้านเลยครับไส้ของเรานี่เป็นยังไงครับมีวิธีการเตรียมไส้อย่างไร
ก็เตรียมไส้คือเวลาเราไปต้มให้สุกแล้วเราก็หั่น หั่นแล้วก็เราก็เอาน้ำซุปอันนี้ใส่เข้าไป ครับ ครับ
ใส่กระเทียมสดให้มีมีกลิ่นหอม
แล้วก็ต้องได้เคี่ยวได้ที่

คืออันนี้เราจะเคี่ยวจนกระทั่ง
ไขที่อยู่ข้างในเนี่ย

ชิ้นนี้มันนะฮะ แต่เวลา ลองทานดูนะฮะมันจะไม่ติดไขจะไม่จะไม่ติด ปาก ชิ้นนี้

ไม่มีกลิ่นเหม็นเลย หอมมันหอมทุกอย่างนะฮะแล้วก็นุ่มไม่มีครับ
นุ่มมันมีเครื่องเทศอยู่ข้างใน

คือไส้เนี่ยเด็ดมากเลยเพราะผมไม่ได้ออกรายการ
หรือว่าคนที่ลูกค้าที่ได้ดูได้ชม

ที่ต้องมาทานไส้เลยนะครับไส้
เส้นของร้านเรามีเส้นอะไรบ้าง ผมมีเส้นหมี่กับเส้นเล็กเส้นใหญ่นะฮะ ได้รับความนิยมทั้ง
ทั้งสามเส้นเลย จ้าจ้าก็ครับครับ หยุดกินไม่ได้อร่อย ใช่ไส้อร่อย เอางี้ทานไปเรื่อยเดี๋ยวจะอิ่ม
เอางี้เฮียเดี๋ยวผมรอที่โต๊ะแล้วทำเมนูเด็ดให้ผมจานหนึ่ง นะครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับ ครับ อ่าฮะเดี๋ยวเอา ครับ นี่แค่ชิมไส้เท่านั้นนะคะ หน้าเฮียของเรา
ไม่ต้องสืบเลยล่ะค่ะซิส เอาละครับพร้อมมาชิมแล้วนะครับผมก๋วยเตี๋ยวเนื้อในตำนานแห่งย่านราชวัฒน์นะครับ
ผมโอ้โหนี่เนื้อแต่ละชิ้นนี่แบบ ชิ้นใหญ่ๆกันแล้วนะเฮียนะอันนี้เนื้อส่วนไหนเนี่ย นี่
พื้นท้องฮะสาม ชั้น พื้นท้องนะฮะอันนี้อะไรอันนี้ใหญ่ๆนี่อะไร
อันนี้ลิ้นฮะลิ้น อันนี้เอ็นฮะเอ็น ลิ้นนะครับผมนี่นี่นี่
โอ้โหนี่ให้ชิ้นใหญ่ใหญ่แบบนี้เลยครับ ครับครับแล้วบางบางท่านเขาชอบชิ้นใหญ่นะครับ
ปากดีเดี๋ยวผมจะลองชิมซะหน่อยนะฮะนี่นะฮะเนื้อพื้นท้องนะครับ
กับเส้นและซุปนะครับครับ
ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าชิ้นจะใหญ่แต่ไม่มีความเหนียวเลย
ครับทุกอย่างมันนุ่มเคี้ยวได้นุ่มมาก
แล้วก็ไขมันของเนื้อนี่มันก็ละลายเข้าไปในปากได้เป็นอย่างดีนะครับผม
ส่วนน้ำซุปเนี่ยก็มีความหอมของเครื่องเทศต่าง

ชาติกลมกล่อมโดยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมอีกแล้ว
เอาเป็นว่าพักความหิวกันไว้สักนิดหนึ่ง

ถ้ามีใครหยิบรีโมทมาเปลี่ยนช่องแล้วก็

พริกน้ำส้มครับอันนี้ใส่ลงไปนี่จะเพิ่มรสชาติมากขึ้นเหรอครับครับพริกน้ำส้มนี่เราทำยังไงครับเนี่ย

ก็เอาไปบดแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูอย่างเดียว
เห็นลูกค้าเนี่ยทยอยเข้ามาตลอดเวลาเลย
ลูกค้าเยอะแบบนี้เชลได้มาหรือยังเชลได้มาชิมหรือยัง
เชลไม่ได้ชิมแล้วท่านถนัดศรีก็ตอนนี้ไม่ได้มา

เพราะลูกท่านก็มาชิมผมประจำ
แต่คุณหมึกแดงยังมาชิมอยู่มาเรื่อย
หมึกแดงก็มาเรื่อยๆแล้วก็เสจิ๋วเป็นทสของพลเอกสุจินดาสมัยที่เป็นนายก

ไม่ได้มาที่ร้านไม่ได้มาออกรายการ
ทุกวันนี้ก็เลยยังเป็นเชลลืมชิมอยู่เหมือนเดิมนะครับผม